คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นกรณีที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยถูกลักพาตัวไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราคมแล้ว
ทีนี้กล้องจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนเลยว่าโดนลักพาตัวที่ไหนแล้วก็จับภาพได้ด้วยว่าคนที่ลักพาตัวไปเนี่ยคืออดีตสามีของเธอเอง
คือเลิกรากันมาประมาณสักเจ็ดเดือนแล้วนะคะ แล้วสามีก็มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะคือแบบมีเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกันอารมณ์รุนแรงแล้วก็เนี่ยเนี่ยคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันค่อนข้างอุกอาจนะคะ ครับ
ตัวอดีตสามีกับผู้ชายอีกสามคนเนี่ย วิ่งมาแล้วก็เนี่ยจับเธอลากเธอขึ้นไปบนรถแล้วก็ขับหายไปเลยค่ะคือล่าสุดเนี่ยเจอตัวแล้วตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ตำรวจเจอตัวแล้วนำตัวมาส่งคืนพ่อแล้วพ่อบอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ยอมเด็ดขาดเคยให้โอกาสอดีตลูกเขยคนนี้มาแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวไปคือนางสาวจิยาดาเว้นบาปหรือว่ามิ้นท์นะคะอายุยี่สิบหกปีส่วน
ตัวอดีตสามีที่เป็นคนลักพาตัวไปก็คือนายปียพงศ์อุตสาสารหรือว่าต้นวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะ
หายไปจากลานจอดรถหอพักข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้หมดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดมกราคม
เมื่อวานนี้ค่ะอดีตสามียอมปล่อยตัวแล้วเธอก็เลยขึ้นรถทัวร์สายกาญจนบุรีเชียงใหม่
เดินทางกลับมา พอถึงจังหวัดลำปางค่ะตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือว่าปคมและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็รีบไปรับตัวเธอสภาพเธอนี่คือยังยังตกใจนะร้องไห้ตลอดแล้วก็ยังสั่นเทาด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปรับตัวมาจากสถานีขนส่งจังหวัดลำปางไปส่งที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงราย
พอลงจากรถก็อย่างที่เห็นร้องไห้ใหญ่เลยส่วนนี้ก็คือพ่อค่ะ
พ่อมารอรับลูกเธอก็วิ่งเข้าไปกอดพ่อแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย
พ่อก็คือนายสวัสดิ์พรวัฒนสิทธิ์นะคะก็พาลูกสาวเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย
เธอเล่าให้ฟังบอกว่า วันเกิดเหตุเนี่ยถูกอดีตสามีอุ้มขึ้นรถไปตกใจมากแล้วก็กังวลมากด้วย
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
อดีตสามีเคยทำแบบนี้มาสองครั้งสองคราแล้ว
เธอเคยไปแจ้งความไว้ที่เชียงใหม่แล้วด้วย
ใช้ผู้ชายสี่คนอุ้มเธอลากเธอขึ้นรถไปเลย

ขอให้ตำรวจดำเนินคดีด้วย
ซึ่งตอนที่อยู่กับอดีตสามีนายปิยพันธ์เนี่ยนะคะ
เธอก็ขอโทรศัพท์พูดคุยกับพ่อกับน้องสาว
เพื่อให้ทุกคนคลายกังวลใจว่าเธอยังอยู่ดียังมีชีวิตอยู่

แล้วก็ขอร้องบอกว่าให้กลับมาอยู่กับลูก

ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้อดีตสามีเนี่ย
ปล่อยตัวเธอออกมาเถอะ วันนั้นจะไปรับเคสข้างนอกอะค่ะ ก็ลงมากับเพื่อนเพื่อนจะไป
แล้วทีนี้ก็จังหวะที่รอเพื่อนถอยมอเตอร์ไซค์ถอยรถอยู่อะค่ะเขาก็ขับรถเข้ามาจอด ด้วยความที่ตกใจหนูก็วิ่งหนีอะค่ะ ก็วิ่งก็คือ วิ่งแล้วเขาก็เลยคว้าตัวไว้

พยายามขอร้องว่าให้ติดต่อบอกทางบ้าน
เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่รุนแรง

แค่บอกว่าเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะทำร้าย
แต่แค่แบบอยากให้มาอยู่กับลูกอะไรประมาณนี้

ไม่ต้องกลัวเขาก็จะส่งกลับมาเรียน

ก็บอกเลยว่าโอ้โหเนี่ยยิ้มกว้างเลยดีใจมาก
ดีใจที่ลูกสาวกลับมาแล้วก็ปลอดภัยด้วย
เพราะว่าตั้งแต่คืนที่สามสิบเอ็ดมกราคมนอนไม่หลับเลย

ถูกฆ่าตายพร้อมผู้ต้องหาและหลานอีกสองคน
คือหลังจากที่นายปียพงศ์เนี่ย
พาตัวลูกสาวไปอยู่ที่กาญจนบุรี
เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะพาแม่ไปกินข้าว

แล้วก็จะเอาตัวขึ้นไปอยู่บนเขา
แต่พอเหตุการณ์มันเริ่มเกินเลยเป็นคดีความแบบนี้ขึ้น

พอปล่อยตัวลูกสาวออกมาเนี่ยนะ

ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แล้วครอบครัวเอาเรื่องให้เป็นคดีความ
จะไล่ตามฆ่าทีละคนให้หมดเลย

ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะ
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถจับตัวนายปียพันธ์มาดำเนินคดีได้

แล้วก็จะให้ลูกสาวเรียนต่อหลักสูตรบริบาลศาสตร์ที่จังหวัดเชียงรายต่อไปด้วย
เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่เดือนลูกก็จะเรียนจบอยู่แล้ว
ตำรวจสภเมืองเชียงรายก็รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับนายปิยพงษ์แล้วนะคะ

ซึ่งสารก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วในข้อหากักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกสามคนตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานค่ะ
แต่ทางฝั่งของนายปียพงศ์เองครอบครัวเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันนะว่า
จริงแล้วเนี่ยนายปิยพงศ์เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เหมือนกับว่าเอ่อต้องจิตใจมีเมตตาค่ะต้องสวดมนต์ต้องทำบุญเพราะเคยเป็นร่างทรงมาก่อนเป็นเด็กดีคิดดีทำดีจิตใจบริสุทธิ์เขาว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดถูกขัดใจหรือว่ามีอะไรที่ไม่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจแล้วก็ ก่อเหตุรุนแรงเขาว่าอย่างนั้น ดีไม่ดียังไงก็